ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์

ที่จะไปลุ้นเป็นหนึ่งในสามที่สุดท้าย

ถ้าเกิดเรื่องราวการเตรียมทีมที่ออกมา

ผลงานออกมาดีเนี่ยผมเชื่อว่าน้องก็มีความมั่นใจ
ก็ต้องการที่จะเรียกพลังกลับมาพวกเขานั้นเล่นเต็มที่มาตลอด
นะครับแล้วก็เล่นเพื่อชาติเนี่ยก็จะเป็นความหวังสำคัญ
ผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสในการลุ้นได้
จริงแล้วแฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยเขาดูบอลช่วงหลังเขาดูด้วยความเข้าใจแล้วนะ ครับ
โลกมันกว้างขึ้นเขาสามารถรู้ข้อมูลว่าเดี๋ยวนี้เลเวลฟุตบอลมันระดับไหนยังไง
ครับ ขอให้เล่นให้มันให้สนุกในแต่ละเกม นะฮะใจสู้

แต่ชนะใจกองเชียร์เรานี่สำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การเตรียมทีมให้พร้อมมากขนาดไหน

ไปดูกันหน่อยนะครับว่าการเตรียมทีมล่าสุดนะครับ

โชคทวีพรมรัฐนั้นจะพูดถึงทีมปรีโอลิมปิกในชุดนี้อย่างไรครับ
ในช่วงของทัศนกีฬาไทยวันนี้ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ในการเก็บตัวเบื้องต้นนะครับ
ของทีม ทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่กับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ครับผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยในชุดนี้ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องถามโค้ชโชคก่อนเลยครับว่าหลังจากที่การันตีในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ครับ สวัสดีครับ
ในช่วงระยะเวลา หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมา
ได้มีการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องยังไงบ้างครับ
ก็นะฮะ พอเสร็จตรงนั้นเราก็ต้องส่งกลับคืนสโมสร
แต่ว่าเราก็จะตามดูในรุ่นที่อายุยังไม่เกินเนี่ย
ทุกคนเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ
แต่ว่าในส่วนในใจก็มีอยู่แล้วนะครับประมาณสิบกว่าคนนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอีกหกคนเนี่ยเขาเป็นชุดใหญ่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นชุดนี้มันเป็นส่วนประกอบที่ดีด้วยนะครับ

เราต้องดูจากไทยลีกดูจากดีหนึ่งนะที่
ใครที่สามารถ perform ในลีกถึงจะเอามาเสริมทีม
การจับสลากแบ่งสายออกมานะครับ

กับซาอุดีอาราเบียญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเหนือ

โค้ชโชคเองยังไงบ้างครับรู้สึกความรู้สึกต่างๆ
ก็พูดในใจนะครับว่าใครเอามือไหนไปจับ
ไม่ใช่แหละครับเพราะว่าพอมันจับมาเจออย่างนี้แล้ว
ผมว่ายูยี่สิบสามมันก็เท่ากัน นะตอนนี้ ครับ
ความสามารถที่ดีขึ้น

ผมว่าไม่เหลือบากกว่าแรง

เราจะได้มีสมาธิเพิ่มมากขึ้น

ในปีที่ผ่านมาเนี่ยฟุตบอลโปรแกรมลีกก็ค่อนข้างหนัก
ทีมชาติชุดใหญ่ก็โปรแกรมค่อนข้างชุก

คุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
มอบหมายให้ผมดูแลในชุดโอลิมปิก

จนสุดท้ายเราเอามาลงทีมกับทีมไทยลีก

จนสุดท้ายเราตัดให้เหลือ

ก่อนที่ตัดตัววันที่ สามสิบ ไปกาตาร์

วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ แล้วก็มีโชคมหาสรานุกูล

ก็นะก็มีดี

อาจจะมีรุ่นน้องอะไรมา

เมื่อก่อนมีดาษกรคนหนึ่งก็ต้องเอาเขาขึ้นมา
แม้จะเขาอายุ สิบแปด หรือ สิบเก้า ก็ตาม

ต่อไปเขาคืออนาคตทีมชาติชุดใหญ่อยู่แล้ว

ก็ต้องดึงขึ้นมาอยู่ชุดใหญ่ได้เลย

ชนะทิพย์อายุสิบแปดติดชุดใหญ่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้ามีดีเราไม่ปิดโอกาสให้น้อง
ก็พร้อมที่จะดึงขึ้นมาเล่นกับรุ่นพี่ ครับอย่างเจ้ายิมเองมี ใช่
ฝีเท้ากับ เอฟ ซี โตเกียวด้วย เป็นผลดีอย่างไรกับทีมชุดนี้ครับ อือฮึ อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้าออกไประดับเอ่ออย่างญี่ปุ่นเราการันตีอยู่แล้วว่าระดับมืออาชีพเขาเอ่อถ้าเขามองไม่เห็นแววหรือคุณค่าของนักเตะเนี่ย

เพราะฉะนั้นผมว่าเจ้ายิมได้ประโยชน์เยอะมากนะฮะ
แม้จะสักสองสัปดาห์ก็ตาม

ก็มีตัวเลือกให้หลากหลายมากขึ้นนะครับ

ชนาธิปสรงกระสินธ์เข้ามาเซอร์ไพรส์นิดนึง นะครับครับ

ถือว่าประสบการณ์แล้วก็

ว่าตอนนี้คุณติดทีมชาติก่อนเขาแล้ว
คนที่อยู่นานกว่าคนอื่นเขา

แต่คุณมีความสามารถเพราะฉะนั้น
คุณมีความสามารถในสนามแล้วนอกสนามคุณก็ต้องสามารถดูแลเพื่อนๆด้วย
เพราะฉะนั้นก็ถือให้เขาลดอาการเทอร์เลนส์ของเขานิดนึง
แต่ว่าพอถึงจริงผมว่าเจเขาเป็นมืออาชีพนะครับ
มืออาชีพพอที่จะเป็นกัปตันทีมดูแลเพื่อนได้
คืออย่างเรื่องของกัปตันทีมก็ต้องมีทั้งเรื่องในสนามและนอกสนามด้วย ใช่ครับ

อย่างเมซี่เจเองเขาก็เขาเคยบอกว่าเขาเป็นคนสมาธิสั้น
ตรงนี้นี่ทางสตาร์ฟโค้ชได้มีการบอกน้องยังไงบ้างครับ

เรื่องสมาธิสั้นไม่ใช่เขาคิดเองเออเอง
แต่พวกผมก็เฝ้ามองดูเขาอยู่
เพราะฉะนั้นผมว่าก็เป็นเกียรติของเขานะฮะที่
ที่ว่าเขาเล่นมานานแล้วด้วยนะฮะแล้วเขาก็เก่งด้วย
ก็เตรียมตัวดูบทบาทกัปตันทีมคนใหม่อย่างเมสซี่เจ นะครับ ครับ
เรามาดูทีมคู่แข่งกันบ้างอย่างซาอุดีอาราเบียเอง
ก็ อาจจะไปเก็บตัวทางยุโรปตะวันออก

ญี่ปุ่นเองนะครับก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องมาโดยตลอด
ส่วนเกาหลีเหนือเราก็เจอกับเขามาในช่วงรอบคัดเลือก นะครับ คัดเลือก

เท่าที่ได้มีโอกาสศึกษาฟอร์มโค้ชโชคว่าแต่ละทีมมีจุดเด่นยังไงบ้าง
ผมว่าหนึ่งซาอุนี่ผมว่าเป็นทีมที่ น่าจะคาดหวังในทวนาเมนต์นี้มากนะฮะ
เพราะว่าดูกันเขา friendly match เนี่ยเขาบ่อยมากนะครับ
ในบอลในตะวันออกกลางนะฮะแล้วตอนนี้เขาไปเก็บตัวแล้วด้วย
ผมว่า ซาอุเป็นทีมที่น่ากลัว
ทีมชาติญี่ปุ่นอีกหนึ่งคู่แข่งสำคัญของเราล่ะครับ
ทีมชาติญี่ปุ่นนะเขารวมตัวมาเกือบสองปีแล้วเหมือนกันนะเหมือนกับเรา
แต่ว่าญี่ปุ่นเขาบอกแล้วไงญี่ปุ่นเนี่ยเขาระบบจริง
เขาเคยมาลงอุ่นเครื่องกับเราเนี่ยเขาชนะเรา สองศูนย์ จริง
แต่ว่าระบบเขาเนี่ยรู้เลยนะเขาให้บอลตรงไหนคนไหนไปตรงไหน
นะทุกอย่างเหมือนเหมือน machine ฮะกดเล่นได้ เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่เราจะมาทำการบ้านยังไงว่าจะต่อกรกับญี่ปุ่นยังไง
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่ระบบอันดับหนึ่งอยู่แล้วในเอเชีย นะครับ
อย่างเกาหลีเหนือเราก็เจอเขามาในช่วงของการแข่งขันรอบคัดเลือก
ใช่ฮะเกาหลีเหนือนะฮะอันนี้พอฟัดพอเหวี่ยง
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าพอกลับไปอย่างชุดฟุตบอลโลกนะครั้งนั้น
เขามาปั๊บรอบแรกเขาใช้ชุดหนึ่งแต่พอไปชุดรอบสุดท้ายเขาอีกชุดหนึ่งเลย นะ
เพราะว่าปิดประเทศเราไม่รู้ว่าเขาทำยังไงได้
เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะอย่างเกาหลีเหนือครับ นะครับ
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเองก็บอกไว้ว่า
แท็กติกของทีมชาติไทยตอนนี้สู้ได้ทุกทีม
สิ่งสำคัญคือพละกำลังต้องสู้ให้ได้
นี่จะเป็นสิ่งที่ทีมงานสตาฟเน้นเป็นพิเศษนะครับ
สำหรับการเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่ในช่วงโค้งสุดท้าย
แน่นอนนะฮะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่า
อย่างเราไป จะทำเราจะดูลิสต์ตลอดเวลานะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยไปดูได้เลยนะฮะสิบห้านาทีสุดท้ายนะฮะ
เราสามารถขยมคู่ต่อสู้ได้เยอะมากนะทุกทีมเลยนะ
ขนาดเกาหลีใต้เรายัง ทำให้เขาตะคิวจับได้ในเวลา สิบห้า นาทีสุดท้ายในอินชอน
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาเนี่ยจะเห็นความพัฒนาการของเด็กเนี่ยว่าช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ย
ของเราเนี่ยสามารถจะไปจัดการคู่ต่อสู้ได้
เพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดเด่นที่เราต้องทำให้ได้
ที่เหลือโค้งสุดท้ายต้องหนักในเรื่องฟิตเน็ต

เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช้สมรรถภาพร่างกายไปสู้กับเขาเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากน้องด้วย

มีนักฟุตบอลเขาฝากถามพี่โชคมาครับว่า
ในช่วงปีใหม่นี้พวกเขาจะได้มีโอกาสกลับไปอยู่กับครอบครัวหรือเปล่า

เมื่อกี้โค้ชซิโก้บอกแล้วว่า
ให้โค้ชโชคไปดูว่าน้องๆนี่เต็มที่หรือเปล่า นะ ครับ
วันหนึ่งสองวันมันก็ต้องมีการฉลองกัน

คุณเก็บสภาพร่างกายคุณมาขนาดนี้
แล้วคุณจะปล่อยโดยวันเดียวเนี่ยนะฮะ คุณเพื่ออะไรนะสิบกว่าวันที่ทำมานะเพราะฉะนั้นเราต้องคุยกับเด็กให้รู้เรื่องว่าเฮ้ยไม่ใช่พอไปถึงแล้วจะร้องให้ฮาไม่ใช่ ครับครับ
โอเคไปเจอแฟนเจอพ่อแม่
อันนี้มันมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะ

เหมือนครูกับนักเรียนเลย ตั้งใจเรียนคือคุณได้พัก แต่ถ้าไม่ตั้งใจเรียนก็ เรียนต่อ นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของการเก็บตัวนะครับ ครับประมาณนั้นนะฮะ ใช่ ก็เรียนต่อ ครับ
คราวนี้จะต้องเดินทางไปที่จังหวัดพะเยา นะครับ อือฮึ

แล้วก็เป็นเหมือนกับการที่ให้ทีมชาติไทย
ได้ไปสัมผัสกับแฟนในต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ตรงนี้นี่ทีมสตาร์ฟโค้ชพูดคุยกันไว้อย่างไรครับ

เราก็ถือว่าน้องนี่เสียสละให้กับ นักเตะคนอื่นนะครับ

แต่ว่าเขาไม่ได้พักเลยเราก็เห็นใจนะฮะ
แต่ว่าถ้าพอหลีกปิดปั๊บ

อาจจะเครียดอะไรอย่างนี้นะครับ
ว่าเป็นสิ่งที่โอเคนะครับ

ไปให้สมองโปร่งหน่อยนิดนึง
ว่าคุณกำศึกมากับลีกกับ
สโมสรเนี่ยทั้งปีเนี่ยคุณหนักมากเลยนะ ครับ
แต่ได้มาพัก สี่ห้า วันนะครับ

หลังจากวันที่ ยี่สิบ เนี่ย คุณจะเข้าสู่สมรภูมิที่ว่าคุณต้องฟิต แล้ว

ให้ไปทำใจนะฮะแต่ว่าก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ
ก็อยากให้ออกไปเจอแฟนๆนะครับเพราะว่าต่างจังหวัดเขา เขาชื่นชอบนะ
เพราะฉะนั้นก็ไป คืนคืนกำไรให้แฟนบอลหน่อยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ทีมงานจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะครับถ้าปรัสจากแรงเชียร์แรงใจ
จากแฟนบอลชาวไทยทุกท่านนะครับให้โค้ชโชคฝากถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับที่
เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทย
สร้างประวัติศาสตร์ไปโอลิมปิกในครั้งนี้ให้ได้

แฟนบอลชาวไทยได้ดูบอลเยอะมากเลยนะครับ

ทีมชาติไทยไปสู่เอเชียแล้วด้วยนะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ

เพราะฉะนั้นเราก้าวข้ามอาเซียนมาแล้ว

ทำหน้าที่ให้ทีมชาติไทย
ในช่วงนี้ทีมงานต้องขอขอบคุณ

สำหรับการมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย

ขอส่งมอบหน้าที่ให้กับพิธีกรในสตูดิโอทั้งสามท่านครับ
ยิ่งฟังแบบนี้ยิ่งต้องส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะนะ

โชคทวีบอกไว้แล้วว่า ปีนี้มันเป็นปีของความ happy

ปีหน้ามันเป็นปีที่เราจะพบกับความยากลำบาก
แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือความท้าทาย

แฟนฟุตบอลไทยจะต้องเรียนรู้การดูฟุตบอลอีกระดับหนึ่งแล้ว
ในปีหน้านะครับไม่เหมือนปีนี้แล้วนะ

ก็ต้องเข้าใจว่าการเจอทีมที่แข็งกว่าหนักกว่า

และแฟนบอลส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่อง
นั้นก็น่าจะพัฒนาวงการอย่ากลัว

เพราะถ้าจะพัฒนาเป็นแถวหน้าเอเชีย

ความท้าทาย แปลเป็นความท้าทายกันละกัน
จากเรื่องฟุตบอลไปต่อกันที่ช่วงเชียร์ดาวรุ่งกันบ้างดีกว่า
พิชชี่มีเรื่องราวของนักตะกร่อหญิงน่ารักซะด้วยคนนี้และ
ชนทีมชาติ ชื่อว่าน้องปุ๊กปิ๊กค่ะ เชียร์ดาวรุ่งสัปดาห์นี้ ขอนำเสนอนักกีฬาตะกร้อหญิง ดีกรีเยาวชนทีมชาติไทย ปุ๊กกี้ นิพาพรสรุปผล ตัวเสิร์ฟฝีเท้าดี นักกีฬาตัวแทนจากจังหวัดชลบุรี ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่
รรค์เกม นิพาพรวัย สิบแปด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เริ่มหัดเล่นตะกร้อครั้งแรกเมื่อตอนอายุ เก้า ขวบ
โดยมีเหล่ารุ่นพี่นักกีฬาทีมชาติเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกซ้อม
ด้วยความมุ่งมั่นและมีระเบียบวินัยทำให้เธอก้าวมาติดทีมชาติได้สำเร็จ
พร้อมคว้าแชมป์ในการแข่งขันรายการซุปเปอร์ซีรีส์ที่ประเทศเกาหลีใต้
ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยการเอาชนะทีมเจ้าถิ่น สองต่อศูนย์ เกม
สำหรับเป้าหมายต่อไปของน้องปุ๊กกี้คือโอกาสในการรับใช้ทีมชาติไทย
ในรายการสำคัญอย่างสี่เกมรวมถึงเอเชียนเกมนั่นเอง
ยังไงก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะครับ